มีคุณลุงคนหนึ่งโชคร้ายมากอายุห้าสิบหกปีนะครับ
เมื่อวานนี้เพิ่งถูกรางวัลนะ
ปรากฏว่าไปดื่มฉลองกับเพื่อน
ตอนจะเดินกลับที่พักเนี่ยเห็นไหมฮะถนนแล้วมันมีท่ออยู่

แล้วเขายกท่อขึ้นมาสูงอาจจะถมถนนตาม

ที่บ้านบอกเอ๊ะหายไปไหนตั้งนานไม่กลับบ้านสักที
มาเจอรองเท้าอยู่ที่ปากท่อก้มลงไปดูเห็นรองเท้าอีกข้างหนึ่ง
แกจมลงไปตายอยู่ฮะ โอ้โห

เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยรัฐนาธิเบสยี่สิบสองแยกสองนะครับ
ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เป็นจุดก่อสร้างถนนนะแล้วมีท่อระบายน้ำที่ยกสูงขึ้นมา
นายสงบค้าข้าวอายุห้าสิบหกปีเสียชีวิต อยู่ที่ท่อระบายน้ำนะฮะ
ซึ่งไม่มีฝาท่อนะครับซึ่งลึกประมาณสองเมตรนะครับ
คือเจ้าหน้าที่มาชนะสูตร พบว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยหย่อนบันไดลงไปนี่ลึกนะฮะสองเมตร
พี่สาวของลุงสงบ บอกว่าน้องชายเนี่ย สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง นะ
เมื่อวานนี้เพิ่งโชคดีถูกรางวัลนะก็เลยไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อน
อยู่ฝั่งตรงข้ามที่พัก ทีนี้พี่สาวบอกว่า ค่ำมืดแล้ว
เห็นว่าเอ๊ะทำไมหายไปนานผิดปกติเดินไปตาม
เพื่อนบอกว่าเอ๊ะสงบเขากลับบ้านไปนานแล้วนะ
หายังไงก็ไม่เจอมาหาที่ห้องอะไรก็ไม่เจอนี่ฮะ
ช่วยกันเดินหามาเจอรองเท้าแตะอยู่ที่ปากท่อ
ก็เลยให้เพื่อนของน้องเนี่ยลองช่วยงมดูในท่อลองแบบชะโงกลงไปดูหน่อย
เจอจริงฮะเขาจมอยู่ในน้ำที่ก้นท่อครับ
ถูกเท่าไหร่ ห้าสิบบาทเอง อ๋อ เล่นเล่นกันแค่นี้แหละ อ๋อเขาถูกหวยด้วย

ปัญหาคือว่าไม่ได้ติดไม่ได้ปิดฝาท่อจริงหรือเปล่า
การทำทางทำถนนแล้วไม่ปิดฝาท่อแล้วมีคนตกลงไปตายอย่างนี้เนี่ย

ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ศพถูกส่งไปชนะสูตร

กินเขาก็จะกินคุยกันไปเรื่อยๆครับ ก็เนี่ยกันหมดทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้า ครับผม คราวนี้ก็เขากินนิดเดียวฝนมันหยุดตกเขา กี่คนเขาอยู่กี่คน สี่ห้าคนเนาะ อ่าแล้วไงต่อ

อันนี้น้องคนนี้เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปส่งข้ามถนนเพราะขาแกไม่ค่อยดี

ก็เลยปล่อยเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครรู้อีกเลยเพราะว่ามันอยู่ข้างในหลบอยู่

ก็นี่ฮะเดี๋ยวคืนนี้นี่หวังว่าเจ้าหน้าที่

ใช่ค่ะเปิดทิ้งไว้ไม่ได้นะคะฝาท่อแบบนี้